หีบเหล็กกันหน่อยนะฮะตำรวจสรุปผลเบื้องต้นในการตายของผู้หญิงที่พบในบ้านของไอซ์
ทุกรายนั้นพบว่ามีการเสพยาเสพติดก่อนจะถูกฆ่าตายทุกศพครับ ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะ
กรณีที่เจ้าหน้าที่ที่ไปพบโครงกระดูกมนุษย์ภายในบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์สองวันแรกเนี่ยจำนวนกว่าสามร้อยชิ้นโดยพบศพถูกประตูเหล็ก
ม้าหินแล้วก็ดัมเบลในถ่วงน้ำเอาไว้จากนั้นก็มีการเปิดปฏิบัติการรอบสามถึงต้องกับพังงะกันเลย
เพราะว่าไปพบโครงกระดูกมนุษย์โดยเฉพาะหัวกระโหลกในหีบเหล็กถูกถ่วงด้วยโซ่แล้วก็ดัมเบลรวมกว่า ยี่สิบเจ็ด ชิ้น
ที่ในไอซ์กระทำกับผู้เสียชีวิตนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสามศพได้แก่
ศพแรกคือศพของน้องกุ้งกิ๊งนะฮะที่ถูกฆ่ายัดหีบแล้วก็ฝังดิน
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วปี๒๕๕๙
ซึ่งศพนี้สามารถยืนยันตัวตนได้แล้วว่าเป็นใคร
ก่อนการเสียชีวิตของกุ้งกิ๊งเนี่ยพบว่าถูกในไอซ์ทำร้ายร่างกายก่อน
จากนั้นนำร่างไปขังไว้ในหีบ ทั้งเป็นนะคุณผู้ชม
จนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิต
จากนั้นในไอซ์เอาศพของกุ้งกิ๊งออกจากหีบแล้วก็นำไปห่อด้วยถุงดำ
แล้วก็นำร่างของกุ้งกิ๊งกลับไปใส่ในหีบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นำหีบเหล็กอันนี้ไปฝังที่หลังบ้าน

ศพที่สองมีการไปเจอโครงกระดูกพร้อมกับประตูเหล็กดัมเบลม้าหินไปถ่วงไว้ในบ่อน้ำ
จากการให้ข้อมูลของพยานเหตุการณ์เกิดขึ้นปี สองพันห้า
แล้วศพนี้เป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปี
จากข้อมูลของตำรวจพบว่าเด็กผู้หญิง ซึ่งเป็นผู้ตายคนนี้มีการเสพยาเสพติดร่วมกันกับนายไอซ์ที่อพาร์ตเมนต์ของเจ้าตัว
นี่อันนี้เป็นภาพจำลองเสพไปเสพมาจนเมายาจนไม่มีสติครับ
จากนั้นเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้มีอาการประสาทหลอนขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วกระโดดลงมาจนเสียชีวิต
ไอซ์ โอ้โหกำลังสับสนกำลังเมายาด้วยไม่รู้ว่าจะจัดการกับศพอย่างไร
ก็เลยนำศพไปผูกติดกับประตูเหล็กนี่แบบนี้ให้มันหนักหน่อย
หลังจากนั้นก็ยกมาไปทิ้งไว้ในบ่อน้ำภายในบ้านเพื่ออำพลางศพ
อันนี้ศพที่สองนะฮะศพที่สามคุณผู้ชม
ศพที่สามมีการไปเจอกระดูกแล้วก็หัวกระโหลกอยู่ในหีบเหล็กเหมือนกันถ่วงน้ำอยู่
ศพนี้เนี่ยเริ่มมาจากการที่ในไอซ์เนี่ยถูกจับก่อน
ถูกจับดำเนินคดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็พ้นโทษออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ติดคุกแค่ สาม ปี
แล้วก็มาก่อเหตุคาดว่าเป็นศพของน้องออยอายุเพียงสิบแปดปี
อันนี้คือเป็นไปตามคำบอกเล่าของพยาน
นะฮะ จากข้อมูลของตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ย น่าจะเดินทางมาหาไอซ์ที่บ้านอันนี้เป็นภาพจำลองนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีการฆ่ายัดหีบนะฮะด้วยการนำโซ่แล้วก็ดัมเบลเนี่ยไปถ่วงน้ำ
จากการสอบสวนพบว่าผู้ตายเนี่ยมีรูปร่างขนาดเล็กหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตามหีบที่นำไปใส่ถ่วงน้ำเนี่ย

ไม่มีร่องรอยการแตกหักหรือว่าร่องรอยการบ่งบอกได้ว่า
มีการแยกชิ้นส่วนให้สึกหล่อ
นั่นหมายความว่าร่างก็เล็กพอที่สามารถใส่หีบอันนั้นได้นะครับ
ทำให้เชื่อได้ว่าผู้ตายเป็นเด็กผู้หญิงที่มีอายุไม่มาก
ที่จะสามารถยัดลงไปขดตัวในหีบเหล็กได้
ก่อนจะมัดติดกับดัมเบลล็อกกุญแจถ่วงน้ำหนักไม่ให้ลอยขึ้นมา

จากข้อมูลของตำรวจพบว่าทั้งสามศพที่พบนั้นสันนิษฐานแล้วนะฮะว่า
ทุกรายน่าจะมีการใช้สารเสพติดร่วมด้วย
เพราะพฤติการของไอซ์ก็จะมีการล่อลวงผู้หญิงมาก่อน
ให้เสพยาบ้างล่อลวงด้วยการใช้เงินบ้าง
สุดท้ายลงมือทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าอำพางในที่สุดนะครับ
เมื่อมาสรุปผลจากพยานหลักฐานต่างพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษม
ก็เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหกข้อหาด้วยกันกับในไอซ์หีบเหล็ก
ในส่วนของการเสียชีวิตของนางสาววรินทรชัยเชษ
หรือว่ากุ้งกิ๊งศพแรกที่พบใกล้บ้าน
ก็มีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายซ่อนเร้นอำพางศพ
นวงเหนียวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข่มขืนกระทำชำราวข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
อันนี้แค่ศพแรกนะและอีกสองศพนี้ก็เยอะแยะมากมาย
อันนี้ก็เป็นสรุปเบื้องต้นจากตำรวจเรื่องของคดีไอหีบเหล็กที่ฆาตกรรมผู้หญิงนั่นเอง